คือตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าบ้านมันมีถุงยา
มาโยนไว้หน้าบ้าน แบบ นี้ครับ ถุงยาเหรอ คะ อุ้ย
เห็นไหมฮะเม็ดเนี่ยสีสดใสสีบานเย็นเลย

ตอนแรกดิฉันก็นึกว่าถุงยาจากโรงพยาบาล
พี่เขาก็คิดว่าเอ๊ะเป็นยาหรือเป็นอาหารสัตว

พอเมื่อคืนประมาณสักตีสามนิด
ได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้งเหมือนเสียงปืน

ตื่นเช้ามากำลังจะเก็บกวาดมันมาจากไหน

เพื่อนบ้านบอกว่าเฮียเฮียโอ้โหยานี่มีกลิ่นแรงมาก

เนี่ยคือเออคือสีเหมือนเวลาตำรวจจับเลยเนี่ย
สีแดงแบบนี้แล้วก็จะปั๊มตราใช่ไหมคะ?
ใช่ครับพอเฮียได้ยินว่าเป็นยาบ้าปุ๊บเฮียสะดุ้งเลยครับ
เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วเรื่องนี้ต้องแจ้งตำรวจ
ระหว่างนั้นไปไล่เช็ควงจรปิดครับ
ไปดูวงจรปิดปรากฏว่าภาพมันชัดมากคุณมิ้นคุณผู้ชม
บ้านของเฮียเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองนครนายกครับตำบลท่าช้าง
เห็นไหมฮะกระบะ ขาวคันนี้ขับมา แล้วดูฮะอ้อ จอด
เปิดประตูแล้ว เขาเขวี้ยงอะไรบางอย่าง อุ๊ยโยนไปแล้วนี่
ประมาณสิบวิปิดประตูแล้วขับไปเลย

เครื่องไปซึ่งไอ้สิ่งที่เครื่องเนี่ยนะฮะคาดว่าน่าจะเป็นถุงยาบ้านั่นแหละ

ขับมาชะลอชะลอไม่ได้จอดด้วยนะครับ
ชะลอชะลอเสร็จปั๊บเนี่ยเขาเปิดประตูแล้ว

เหมือนข้ามรั้วเข้าไปเลยป่ะคะ
จอดอยู่ตรงลานหน้าบ้าน
เครื่องไปแรงพอสมควรอีกมุมหนึ่งฮะ

ปรากฏว่าภาพอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับ
จังหวะนี้นะเอาดูนะฮะมาแล้ว
นี่เป็นอีกมุมหนึ่งกล้องจากในบ้านจับมา ค่ะ

ชะลอเป็นกระบะสีขาว

ตีสามสิบสามนาทีวันที่ แปด ตุลาคม

แน่ว่าคนขับน่าจะเป็นคนหนึ่ง

มันมาจากที่นั่งหลังคนขับนะฮะ

ภาพวงจรปิดจับได้หลายมุมมาก

ดูนะฮะ คุณมิ้นคุณผู้ชมมาแล้ว
ดูทันไหมฮะถ้าไม่ทันขอดูอีกครั้ง

กระเด็นมาเลย แล้วมานิ่งจอดอยู่ตรงนี้

ของในบ้านหลังนี้ครับ ก็คือเข้ามาในตัวบ้านอะ

แล้วก็ขับไปหนึ่งนาทีผ่านไป

เห็นไหมฮะ เขาขับย้อนทาง

และมุ่งหน้าไปทางนู้นฮะทางที่เขามาตอนแรก

ดูนะฮะนี่กลับไปแล้วครับ
ไปเลย แค่หนึ่งนาทีย้อนหลังเท่านั้นเอง

วงจรปิดเนี่ยจะเห็นวินาทีที่คนร้าย
ขับกระบะผ่านไปทั้งที่ไฟหน้ารถเนี่ย

เจ้าของบ้านเนี่ยเขาตื่นเช้าไงครับ
ตีห้าห้าสิบนี่ตื่นแล้วคนต่างจังหวัด
จะตื่นเช้าภาพยังไม่สว่างมาก

เฮียหยิบถุงเสร็จแล้วเดินไปทางนู้นครับ

ถ้าเป็นคุณผู้ชมเป็นคุณมิ้นงงไหมฮะ ค่ะ
ตื่นมาแล้วมันมีถุงอะไรโยนอยู่หน้าบ้าน

ว่าที่บ้านเลี้ยงหมาเอ๊ะแต่ถ้าคิดในมุมบวกหน่อยใครใจดีเอาอาหารเม็ดมาให้หรือเปล่า
คิดได้หลายอย่างมากครับแต่ทีนี้พอรู้ว่าเป็นยาบ้าปั๊บ
โทรหาตำรวจเลยครับตำรวจก็ไปพร้อมกับพิสูจน์หลักฐานคนร้าย
โยนมาเป็นถุงยาบ้ามีสองถุงรวมกันแล้ว หนึ่งพัน เม็ด นี่ฮะบริเวณ
จุดเกิดเหตุนะครับ แล้วนี่คือสภาพของยาบ้านะครับ เกลื่อนเต็ม
เลยวันนี้คุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเจอเจ้า
ของบ้านครับ คุณธนุธรรมแป้นสิริ นี่คือบ้านของเฮียครับ จะเห็น
เลยนะฮะว่าเนี่ยบ้านติดกับริมถนนนี่นะฮะแล้วในบ้านก็เลี้ยง
หมาด้วยเมื่อกี้ที่เราเห็น พาเดินดูร่องรอยต่างๆภายในบ้านอ้าวนี่
เทียบให้เห็นเลยครับกับวงจรปิดถนนเส้นหลักแล้วก็โยน
ของเข้ามาแล้วก็มาจอดอยู่หน้าบ้าน เฮียพาไปดูนะครับบอกว่า
มันมีร่องรอยของยาเสพติดคือยาบ้าตกอยู่รอบๆบ้านแม้ว่า
ทำความสะอาดไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีพวกคราบสีชมพู
เพราะมันสีสดมากเนี่ยหลงเหลืออยู่ สิ่งที่ตกค้างอยู่มากที่สุด
ก็คืออะไรรู้ไหมครับคุณ กลิ่นฮะ อ๋อมันมีกลิ่นของยาบ้าครับ ค่ะ
คลุ้งไปทั่วบ้านเลยทีมข่าวของเราคุณบอมบอกว่า
พี่คิงเชื่อไหมผมเข้าไปแป๊บเดียวเนี่ย เวียนหัวเลยอะ อืม
อกจากนี้มียาเสพติดบางส่วนตกอยู่ในบางจุด
ที่ทำความสะอาดไม่ถึงครับนี่ฮะคุณบอมพาไปดูครับ
เนี่ยอย่างซอกนี้บางทีก็คือพยายามกวาดแล้ว
แต่มันตกเนี่ยอีกหนึ่งเม็ดเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ อืม
เคลียร์ทิ้ง คุณธนุธรรมบอกว่าประมาณสักตีสามเศษ
ได้ยินเสียงดังปั้งปั้งปั้ง เหมือนเสียงปืนเลยสามนัด
ตอนนั้นยังไม่เอะใจนะครับเพราะอะไร
มันเป็นปกติวิสัยที่วัยรุ่นแถวนี้ไปเที่ยวมาเลิกดึก
แล้วชอบมายิงปืนอารมณ์แบบคึกขนอง
ก็เลยคิดว่าคงเป็นเหตุการณ์เหมือนกับคืนก่อนที่เคยได้ยิน
พอตื่นมาตอนเช้าใกล้จะหกโมงเช้าทำความสะอาดบ้าน
ดูวงจรปิดตอนที่เฮียตื่นเช้าอะครับ
เฮียเดินมาปั๊บอ้าวถุงอะไรเนี่ยแล้วเม็ดอะไรกระจัดกระจาย
อย่างที่บอกครับไม่ไม่อยากจะคิดว่าเป็นยาบ้านะ
ในตอนแรกนะฮะที่เฮียตื่นมาแล้วเจอเนี่ยแต่เฮียก็ไม่มั่นใจไง
แต่พอรู้เป็นยาบ้าปั๊บเนี่ยตำรวจต้องเข้ามาช่วยแล้ว
แล้วบอกอีกว่าไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน
เป็นไปได้ว่าคนที่เอายาเสพติดเอายาบ้ามาโยน
ต้องการหนีตำรวจหนีด่านหรือเปล่าลองฟังครับ พ่อไม่รู้เราเป็นยาบ้านะไอเด็กคนนั้นมันรู้จักยาบ้าพ่อไม่รู้จักยาบ้าคือยาบ้าไม่รู้จักเราก็นึกว่าเขาว่าให้ ขโมยจะมาลักของอะไรเพราะหมามันเห่าก็เพราะหมาเราดุมันก็จะโยนอาหารมันนึกว่าอาหารสัตว์แล้วแค่นั้นเองแค่นั้นเราเจตนาแค่นั้นนึกว่าเป็นอาหารสัตว์ไม่รู้ว่ามันหนีตำรวจมันกลัวตำรวจ
อาจจะมาโยนทิ้งแล้วหนีไปเลยเพราะปั๊บปั๊บปั๊บก็ไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ อ้าวเฮียยังงงขนาดนี้เมียของเฮียเองก็งงครับ
คุณพี่กิรณาครับบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงปืนเนี่ยตกใจนะ
คือผู้หญิงเขาจะรู้สึกสะดุ้งง่ายอยู่แล้วนะฮะ ค่ะ

คือพอเธอสะดุ้งได้ยินเสียงปืนเสร็จแล้วเธอบอกเลยว่าตอนนั้นกลัวมาก
คือส่องดูประตูหน้าบ้านแล้วนะฮะ
เธอบอกเธอเห็นนะเห็นอะไรครับพี่
รถกระบะสีขาวเหมือนวงจรปิดอะที่เราได้เห็นกันนะครับ

เธอบอกเธอเห็นกระบะคันนี้นะมันขับผ่านไป

เห็นกระบะขาวมันขับผ่านไป
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไง
ก็เลยนอนต่อพอรุ่งเช้านั่นแหละครับ
สามีออกมาปั๊บเห็นว่าอ้าวเป็นยาบ้าตกใจเลยครับ

คนที่ทำแบบนี้ไม่รู้ทำไปเพราะอะไร
จะแกล้งกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
แต่หลักฐานที่มีวงจรปิดแต่ละมุมเนี่ย
เก็บภาพได้ทั้งหมดเดี๋ยวขอมอบให้กับตำรวจ

ติ๋มบอกป้าเองก็ได้ยินเสียงเหมือนปืนนะ

เพราะปกติเส้นนี้ถนนแห่งนี้

อันนี้ตรงกันกับพี่ธนุธรรมบอกนะครับ
บางครั้งเนี่ยเสียงที่มันดังไม่ใช่แค่เสียงปืนนะคุณนักข่าว
เสียงเหมือนท่อรถด้วยแล้วมันดังบึ้
ตอนแรกตกใจเสียงคล้ายกับระเบิด

ป้าบอกว่าแถวนี้เอาจริงนะ
มันอาจจะมีเสียงปืนดังเสียงเหมือนท่อดังเสียงคล้ายกับระเบิด
แต่ไม่เคยได้ยินข่าวยาเสพติดเลย
พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปั๊บเนี่ย

กลัวจะไม่ปลอดภัยแล้วยิ่งช่วงนี้ข่าวยาเสพติดระบาดหนักด้วย

อยู่ข้างถนนอยู่อะไรอย่างนี้

ถามว่ามันก็ไม่อยากให้อะไรอย่างเงี้ยไงก็อยากให้เขาจัดการให้ให้ดีนะเพราะว่าดูแต่อย่างนั้น

ก็เพราะยาเสพติดเนี่ยที่มองที่ดูข่าวดูอะไรอย่างนี้
นี่คือเรื่องใหญ่นะครับปัญหายาเสพติดเนี่ย

มักจะมีข่าวคนคลั่งคนอารวาส

ในพื้นที่นครนายกเองผู้กำกับการ

ให้ชุดสืบเร่งตามตัวคนก่อเหตุแล้ว
เดี๋ยวขอไปไล่เช็ควงจรปิดหน่อย
เพราะว่าข้อมูลภาพจากที่บ้านหลังนี้มีเนี่ย

มันได้ภาพชัดแหละแต่
บ้านหลังอื่นจะมีภาพเพิ่มเติมไหม
แล้วถนนแห่งนี้จะมีภาพมุมกล้องอื่นอีกหรือเปล่า

คนร้ายน่าจะหนีไปทางถนนองครักษ์บ้านนา

ใครมีข้อมูลแจ้งประสานกับโรงพัก

อาจจะเป็นการกันแกล้งดิสเครดิตไหม
จงใจจะเอามาทิ้งตรงนี้แหละ

หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ